มาดูเรื่องการพัฒนาศักยภาพครูและยกระดับการศึกษากันบ้างนะคะ
ทางด้านมูลนิธิไทยรัฐค่ะได้จัดประชุมสัมมนาครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือประจำปี สองพันห้า
งานนี้นะคะมีการตั้งประเด็นขึ้นมาชื่อว่าการอ่านการเขียนเชิงสร้างสรรค์ในยุค สี่จุดศูนย์
นายมานิสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และคณะกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมสัมมนาครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อย
มีหัวข้อในการประชุมครั้งนี้คือการอ่านการเขียนเชิงสร้างสรรค์ในยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ
เป็นการจัดขึ้นตามแผนพัฒนายุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ
พิทักษ์สิทธิประโยชน์และทรัพย์สินทางปัญญาของครูไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ
ส่งเสริมให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
และเพื่อสร้างขวัญกำลังใจของข้าราชการครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ซึ่งก็มีบุคลากรข้าราชการครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ
มาร่วมงานกว่า สองร้อยสิบ คนค่ะ
ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้นจะต้องมีทักษะในเรื่องของการอ่านและการเขียนให้ทันกับยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ซึ่งเรากำลังพัฒนาในทุกด้าน
เป็นเรื่องที่ ทางมูลนิธิก็ให้การสนับสนุน
เพราะเราเห็นว่าเรื่องภาษาไทยนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเรา
จะเห็นได้ว่า ทาง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ดีมูลนิธิไทยรัฐก็ดี
ได้กำหนดว่า ชื่อโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่มีหมายเลขต่อท้ายนั้น
จะต้องเขียนเป็นเลขไทยครับเป็นเลขไทยนะครับ
ทั้งนี้เพื่อจะโลงภาษาไทยของเราไว้
แล้วก็ให้ความ นับถือภาษาไทยเรา
ตามปฏิฐานของนายกัมพลวัชรพล
เป็นทั้งคนเก่งและคนดีค่ะทางโรงเรียนจึงได้มีการบรรจุสองหลักสูตรเข้าไป
นั่นก็คือหลักสูตรความเป็นพลเมืองดีและหลักสูตรความรอบรู้เรื่องสื่อมวลชนศึกษานะคะ
ทำให้ยูเนสโก้ประกาศยกย่องให้นายกัมพลวัชรพล
เป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนค่ะ
เพราะได้เล็งเห็นว่าผอกัมพลนั้นไม่ได้มุ่งเน้นสร้างโรงเรียนอย่างเดียว
แต่ว่าได้เน้นหลักสูตรที่เพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกด้วยนะคะ